ว่านักธุรกิจหญิงที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนั่นก็คือเชียร์ที่คำพรนั่นเอง
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นนักแสดงคนแรกๆเลยนะที่หันมาทำธุรกิจอาหารเสริมแล้วก็ไปได้รุ่งเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะเธอนะคะก็ลุยงานเต็มที่ทั้งงานเบื้องหน้ารวมไปถึงงานธุรกิจตอนนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จแฮปปี้ดีเลยทีเดียวกับ
ธุรกิจของเธอเติบโตขึ้นตามเป้าที่ตั้งเอาไว้นะคะรวมไปถึงยอมรับด้วยว่าคงถึงเวลาที่จะต้องผันตัวมาดูแลธุรกิจมากขึ้นแล้ว
แต่ว่าแฟนคลับไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าเชียร์จะบ๊ายบายลาวงการยังจ้า
ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีแล้วกันนะคะที่แบบเหมือนธุรกิจของเราเองเหมือนก็ดำเนินค่อนข้างไปได้ตามแผน
เป็นอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นอีก chapter หนึ่งที่แบบเราได้เริ่มมันแล้วแล้วก็เหมือนมันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำมันแล้วจะให้มันเติบโตไปได้อีก
จะจะออกจากวงการไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าแบบเราก็ยังรักแหละ เรายังรักการเป็นนักแสดงของเรา เรายังรักการเป็นพิธีกรของเราอยู่ เรายังรักกับการที่เราได้ทำงานในวงการอยู่เช่นกัน
อืมปังปังทุกอย่างเลยนะคะธุรกิจก็ไปได้สวยงานในวงการก็ไปได้ดี เรื่องความรักก็มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ได้อ่านตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับข่าว gossip ของเชียร์
ก็ทำคู่กันได้ธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็วงการในวงการแสดงนี่แหละค่ะคุณผู้ชม